รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับ คือช่วงเวลาของความอัศจรรย์
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะ
ในค่ำคืนนี้สิ่งที่เกิดขึ้น
กับคนคนหนึ่งท่านผู้ชมเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้
แต่วันนี้อยากให้คุณฟังถ้าสมมุติคุณเคยไปทำ
ผู้หญิงอกหักรักคุดผู้หญิงสาบแช่งหรืออะไรเนี่ย

ทุกวันเขายังจะตามคุณอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะคุณหนุ่ม
เขาเชื่อว่าเขาเคยไปทำให้คนตายหนึ่งคนเป็นผู้หญิงแฟนของเขาเนี่ย
แล้วก็วิญญาณก็ติดตามตัวมาโดยตลอด
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อว่าจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาเนี่ย
เพราะว่าเขาเคยไปจุดทูบรับองค์พระพิคเนธฮะ
ชีวิตเขาก็เปลี่ยนจากแดนเซอร์ตามเทคตามผับ
กลายเป็นแดนเซอร์ของซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศ
เห็นบอกตอนแรกไม่รู้ด้วยองค์พระพิคเนธเนี่ยท่านเป็นใครถูกไหมฮะ

แต่อย่างที่บอกน่ากลัวสิ่งที่บอกที่คุณจะต้องจดจำเอาไว้นั่นแหละ
ถูกต้องนะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเขานะคือการที่
เขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ฆ่าตัวตายนะครับแล้ววิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะฮะ
ตามเอาชีวิตเขาจนต้องรีบไปบวชให้ทันทีนะครับ
เรื่องราวจะเป็นยังไงไปพบเขาเลยครับ
คุณโทนี่ธวัชชัยโอสถานนท์ครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับคุณโทนี่นะฮะเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
คุณโทนี่นี่เป็นคนลูกครึ่ง ครับผม
อเมริกัน ใช่ครับเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะฮะ
คุณพ่อเป็นอเมริกันส่วนคุณแม่เป็นไทยฮะ

ใช่ครับผม ใช่ไหมครับเป็นแดนเซอร์ของใครมาบ้าง
ก็รู้จักวิตามินเอไหมครับรู้จัก พี่เอวิตามินเอ
ใช่ครับผมเป็นแดนเซอร์ของไวตามินเอนะฮะแล้วก็เจตลิน แล้วก็ทาทายังฮะชุดไอ
ใช่ เราจะเห็นคุณไปเต้นกับเขาอยู่
บ้านอยู่ที่จังหวัด ผมเกิดอยู่ที่ระยองแต่ไปเติบโตอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
อยู่กับคุณอยู่คุณยายคุณยายอยู่กับคุณยายนะฮะ
เครื่องรางของขลังคุณนี่ค่อนข้างจะแน่นพอสมควร

คุณมีความเชื่อพญานาคแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
แต่สิ่งที่คุณห้อยมาวันนี้คืออะไร

ผม นะครับ
นี่คือพระพิคเนธนะครับแต่ต้องถามสักนิดหนึ่งนะฮะ
จากเด็กปลาจีนนี่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้ยังไงฮะ
คือจริงแล้วนะครับผมก็เป็นคนค่อนข้างบ่อมตรง
ไม่ค่อยสนใจเรื่องการเรียนเท่าไหร่นะครับ
ก็คุกคียายเขาปลูกฝังเลี้ยงดูผมมาเนี่ย
จนวันหนึ่งยายผมเสียผมก็มีความรู้สึกว่าผมหมดที่พึ่งแล้ว
ก็เลยคิดว่าจะอยู่ในประจินคงไม่มีอะไรแน่นอน
ก็เลยตัดสินใจนะฮะชวนเพื่อนมาทำงานกรุงเทพนะฮะชื่อจอห์นสัน

เพราะว่ามาอยู่ที่ประจินคือมีแรงกดดัน
คือตอนนั้นคือหนังเรื่องข้าวนอกนาเนี่ย

แล้วก็ทุกคนก็จะล้อผมว่าไอ้บุหรี่นอกซองไอ้ข้าวนอกนาไอ้ดำตับเป็ด อ๋อหมายถึงเอาคำจากในละครมาล้อคุณนั่นแหละถูกต้อง ไหม ใช่ เรากดดันไงไม่อยู่ดีกว่าก็เลยโฟกัสเลยว่าเข้ากรุงเทพ ชีวิตแน่นอนเข้ามาในกรุงเทพเป็นการย้ายถิ่นฐานจากที่บ้านเดิมนั่นแหละ เริ่มทำงานอะไรก่อน ครับผม คือจริงๆผมมาจากปราจีนบุรีผมมีเงินมาสอง
บาทเพราะผมจำนำ รถมอไซค์
อันดับแรกผมไปทำงานนะครับ อยู่ที่พัดพงศ์
เสิร์ฟ ใช่เป็นเด็กเสิร์ฟ ก็เป็นเด็กเสิร์ฟไว้ก่อน
ก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็พอดี

ตอนนั้นก็เงินก็หมดเพราะเราเช่าบ้านอยู่เนาะ
ก็เลยคิดหนักมากๆเลยตอนนั้นก็เลย
เป็นองค์การการกุศลที่ช่วยเหลือลูกครึ่ง
เขาจะหาพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมให้เราแล้วก็จะส่งเสียเรา
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปกับจรเนี่ยแหละ
บังเอิญนะครับเป็นจุดแรกเลยที่ผมจะได้เข้ามาเต้นเนี่ย
วันนั้น มีทีมงานเส้นสีขาว
ก็คือของคุณพี่นาธีธีโรธนพงศ์ก็คือเกนาธี
เกนาทีเกนาทีอยู่ที่เชียงใหม่อะนะ
ใช่ที่ปลุกฝังปลุกปั้นผมให้มีวิชาชีพมาก็คืออาจารย์นาธี
ท่านทำงานเกี่ยวกับลงลงต่อต้านโรคเอดส์นะฮะ
ก็ไปขอบอกว่าขอไปอยู่ได้ไหมครับอาจารย์
ผมไม่มีที่ไปผมขอเถอะครับ
อาจารย์ทีเขาก็คงสงสารแล้วก็ให้ผมขึ้นรถไปที่ บ้านของเขา
แล้วก็ฝึกฝนนะอยู่ประมาณเกือบสองปี

แต่ก็ไม่ได้เต้นนะไปไปช่วยเขาเก็บกระเป๋า
เวลาเข้าไปเราก็จะไปเก็บชุดใส่กระเป๋า
แล้วก็ว่างๆก็จะมีครูเข้ามามาสอนให้กับนัก
เราก็ไปไปจำว่าเต้นเป็นอย่างนี้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
แล้วก็นิดหน่อยปุ๊บเขาก็ให้ขึ้นไปโชว์

คุณไปเต้นในผับได้ ไปเต้นในผับได้ยังไง อ่า
เดี๋ยวขอย้อนไปนิดคือจริงๆแล้วผมอยู่กับอาจารย์นาทีจนได้วิชาตรงนั้นมา
ผมก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปรับงานนะฮะที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็
เขาโทรมาบอกว่าเนี่ยจะทำวงเพื่อจะออดิชั่นตามผับกลางคืน
ตอนนั้นก็จะมีพี่เสกโลโซมีศิลปินอะไรที่อยู่ในฟอร์มทีมกันในในในวงโอเปร่า
ฟอร์มทีมกันแหละแน่นอนว่าก็มีศิลปินมีนักร้องมีวงดนตรี คุณอยู่ในตำแหน่งของ ครับผม อืมฮึ
ก็มีพี่อยู่คนนะฮะที่เขาทำงานอยู่ในผับนะฮะไปเจอพี่ผู้หญิงชื่อพี่แขก เขามาบอกว่าเนี่ย
เองทำงานตรงนี้ลองจุดทูปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู แต่เราไม่เชื่ออยู่แล้วว่าไม่มีจริง อืม
เพราะเราไม่ได้ปลูกฝังมา ไม่ไม่ไม่ไม่ no no คุณเป็นคนไม่เชื่ออะไรอย่างนี้เลย
แล้วคุณนับถือศาสนาอะไร แต่ไม่เชื่อ ผมพุทธนะฮะ ผมไม่เชื่อว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงแล้วก็เทพเจ้ามีจริง
ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษด้วย อย่างคุณไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษ แต่นั่นไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ผมผมไม่เชื่อฮะ ครับ

ผู้ที่รู้จักผิดชอบชั่วดีเป็นตัวอย่างแก่สังคม
เป็นคนพุทธที่ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ

พี่เนี่ยก็บอกว่าลองจุดทูบดูเราก็บอกพี่จะบ้าเหรอพี่
จะไปจุดทำไมจุดเพื่อขออะไร
เขาก็จะอย่างนี้เขาก็จะบอกแล้วบอกเล่า
เขาจับมือเลย แล้วก็เอาทูบมาสิบหกดอก

ก็ไปจุดทูบหน้าศาลพระพรม

ก็เลยบอกว่าลองดูไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
เขาบอกเนี่ยเราก็จุดไปนะมือสั่นเราก็หัวเราะในใจ

ก็ไม่ได้ตั้งก็คิดในใจก็ไม่ได้ศรัทธาอยู่แล้ว

ผมก็ไม่อยากขัดพี่เขาเพราะว่าเขาบอกผมมาบ่อยแล้ว

จบเขาเลยบอกว่าถ้ามีเทพเทวดา
ตนไหนดูแลกายสังขารและจิตวิญญาณของผม
ขอให้มานิมิตให้มาฝันให้ผมเห็น

ก็เกินมาให้ผมพูดนี้ผมก็บอกไปตามฟิลอย่างเงี้ย

แต่พี่คนนั้นก็เป็นคนนำบอกว่าให้พูดแบบนี้
คุณก็จะพูดตาม ตามเข้าไปแล้วคุณก็หัวเราะ พูดพูดตาม
ไม่เชื่ออยู่แล้วก็ปักไปงั้นแหละปุ๊บก็ไปเต้นอะไรเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างปกติ
กลับไปแล้วก็กลับไปที่ห้องก็อาบน้ำอาบท่า

คืนนั้นเลยก็นอนไปได้สักพักหนึ่ง